ต่อกันที่เรื่องนี้ครับหลังจากคณะกรรมธิการนะครับ
วุฒิสภาเขาแนะนำได้แค่แนะนำนะ
ตำรวจก็ให้การไม่ตรงกันใช้เครื่องจับเท็จไหมสังคมจะได้หายสงสัย
ตำรวจบอกว่าไม่ต้อง ไม่จำเป็นจะต้องเอาเข้าเครื่องจับเท็จครับ
แต่ส่วนการนัดหมายให้ปอกับโรเบิร์ตมารายงานตัววันพรุ่งนี้เนี่ย
จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ต้องมารายงานตัวด้วยตัวเองเท่านั้นด้วยนะ
ที่สพเมืองนนทบุรีพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรียืนยันว่า
กำหนดนัดหมายการรายงานตัวของปกับโรเบิร์ตผู้ต้องหาคดีคุณแตงโม
วันพรุ่งนี้เก้านาฬิกานะ จะต้องมารายงานตัวที่สภ.เมืองนนทบุรีทั้งสองคน
ต้องมาเองเพราะว่าจะต้องลงลายมือชื่อในใบรายงานตัว
ไม่สามารถมอบหมายให้ทนายหรือนายประกันมาลงลายมือชื่อแทนได้
ส่วนประเด็นที่คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาท่านแนะนำให้ตำรวจ
นำคนบนเรือทั้งห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จ
เนื่องจากให้การไม่สอดคล้องกันและเหมือนจะเป็นการประวิงเวลา
พันธบรวจเอกจตุรนท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
คดีนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเอาเข้าเครื่องจับเท็จ
เพราะการสอบปากคำและพูดไม่ตรงกันสิ่งที่ขัดแย้งกันนั่นแหละ
จะเป็นผลที่ตำรวจนำไปเป็นข้อมูลทางคดี
โดยเครื่องจับเท็จเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความเชื่อมั่นเท่านั้น
ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะชี้ถึงคำรับสารภาพครับ
สำหรับคดีเนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
รวมถึงวัตถุพยานยังรอการตรวจสอบอีกบ้างบางรายการนะครับ
นักข่าวถามว่านี่จะสรุปสำนวนคดีนะไม่เกินสิ้นนี้
อย่างที่ทนายเดชาคาดการณ์ไว้หรือเปล่า
ท่านผู้กำกับตอบสั้นๆบอกถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะได้ทราบกันครับ คดีนี้ก็เป็นการดำเนินไปท่ามกลางความกังขาของคนที่ ติดตามคดีอย่างใกล้ชิดนะคะแล้ว ก็มี อืม ฮะ